ส่วนในกรุงเทพเองก็ยังคงมีติดอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
ผู้หญิงคนหนึ่งจริงเธอติดไปแล้วเธอก็หายแล้ว
ออกมาจากโรงพยาบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
กลับไปที่บ้านก็เอ๊ะลูกสาวกับหลานจะเป็นหรือเปล่า

สุดท้ายลูกสาวกับหลานเป็นโควิดขึ้นมาจากคนในระแวกบ้านนะฮะ
ก็เลยกลายเป็นภาพบีบหัวใจก็ต้องมาเก็บผ้าเก็บผ่อน
ให้ลูกสาวกับหลานสาวไปกักตัวที่โรงพยาบาลไปรักษาโควิดสิบเก้ากันต่อ
และลูกสาวอายุสามขวบเอง
เด็กโตคนนี้เป็นหลานอายุแปดขวบนะเขาติดโควิดกันไป
นะฮะก็ภาพเหตุการณ์ผู้หญิงคนหนึ่งพร้อมกับลูกและหลานครับ
ไปยืนรอรถพยาบาลของมูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพไปรับตัว
เพราะว่าติดโควิดทั้งสามคนเลยครับ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าแมนชั่นแห่งหนึ่งในรัฐพร้าววังหินเก้าสิบสามนะฮะ

คุณวิจิตราแม่ของหนูน้อยวัยสามขวบบอกว่าลูกสาวเนี่ยน่าจะติดเชื้อจากคนในหอพัก
เพราะก่อนหน้านี้เธอเองก็ติดเชื้อไปรักษาแล้ว
แล้วก็อาการหายดีแล้วหมอให้กลับมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
ต่อมา ยี่สิบสอง พฤษภาคมเธอก็เลยพาลูกกับหลานไปตรวจซะหน่อย

ผลออกมาครับลูกกับหลานติดโควิดสิบเก้าเช่นกัน
สุดท้ายต้องเรียกรถพยาบาลมารับนะฮะ
ซึ่งแม่ของหลานสาวเนี่ยตอนนี้ก็ยังติดโควิดอยู่ที่โรงพยาบาล
ไม่เหลือใครแล้วเหลือแต่เธอก็ต้องไปกันสามคนนี่แหละครับ
ส่วนที่สงขรามีคลัสเตอร์ใหม่ในพื้นที่บ้านโคกเมาตำบลบางกล่ำ
มีผู้ติดเชื้อทั้งหมู่บ้านสามสิบห้าคน
ก็ต้องมีการล็อกดาวน์ชุมชนต้นข่อยด้วยหนึ่งในชุมชน
ในบ้านโคกเมานี่แหละล็อกดาวน์สิบสี่วันนะฮะ
บ้านหลังหนึ่งเขาบอกว่าในชุมชนนี้มีแม่คนหนึ่งติดโควิด
แล้วก็ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาล
ปล่อยให้ลูกชายสามคนซึ่งยังเป็นเด็กกันอยู่เลยครับ
กักตัวอยู่ที่บ้านตามลำพังสามพี่น้อง
คนโตอายุสิบสี่บอกว่าหลังจากแม่ป่วย
เขากับน้องก็ไม่ได้ไปตรวจเลยคุณผู้ชม
แล้วก็ไปตรวจสักพักหนึ่งก็ไม่พบเชื้อ
ก็เลยกักตัวอยู่ที่บ้านจนวันที่เจ็ด
ก็ต้องอยู่ที่บ้านหุงหาอาหารกินกันเองคุณผู้ชม
มีญาติญาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยเหลือบ้าง

เขากักตัวอย่างนี้มาเองสามพี่น้อง วันที่เจ็ด แล้วนะครับครับ แล้ว กักตัวมากี่วันแล้วครับเนี่ย

ต้องดูแลกันเองก็รับผิดชอบน้องที่เหลืออีกสองคนด้วย
ตัวเองก็อายุเพียงสิบสี่ปีเท่านั้น
ไปฟังเสียงน้องคนนี้หน่อยนะฮะ ตอนนี้มะอยู่ไหนแล้วฮะ โรงพยาบาลอ๋อ แล้วอยู่กันยังไงครับเนี่ยข้าวกินข้าวกันยังไงครับ ปกติอยู่กันกี่คนครับที่บ้านหลังนี้ โรงพยาบาลครับ ปลูกเองครับ สี่คน มีแม่ น้อง ผมแล้วก็หลาน ครับ อืมลำบากไหมครับต้องกักตัวแบบนี้
น้องกักตัวอยู่นะฮะก็กลายเป็นพี่คนโตของบ้านไป

ก็ดูแลน้องหุงหาอาหารให้กินนะฮะ

แต่ว่าน้องยังคงกักตัวอยู่ให้ครบกำหนดสิบสี่วัน